หลังจากที่เราออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันมา
จนถึงวันนี้เนี่ยเรื่องของสูตรการคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
เพราะว่ากรกตยื่นเรื่องไปถามสารรัฐธรรมนูลให้ช่วยตีความ
ซึ่งวันนี้สารรัฐธรรมนูญบอกว่าเรื่องนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของกกต.
กรกตยังไม่ได้มีการดำเนินการเลย
ดังนั้นถือว่ายังไม่ได้มีปัญหาเกิดขึ้น
เมื่อยังไม่ได้มีปัญหาเกิดขึ้นก็ไม่ใช่หน้าที่ของสารรัฐธรรมนูล
ที่จะมาตีความในเรื่องนี้กรกตต้องไปดำเนินการเองนะคะ
แล้วก็วันนี้กรกตก็มีการออกใบส้มหนึ่งใบด้วยให้กับอดีตสสเชียงใหม่ของพรรคเพื่อไทย
มาดูเรื่องของสารรัฐธรรมนูลกันก่อนนะคะ
มีมติเอกฉันไม่รับคำร้องของกกตที่ขอให้ศาลวินิจฉัยเกี่ยวกับปัญหาการคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อ
เพราะเห็นว่ากรกตไม่สามารถยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญได้

แล้วก็มีมติเสียงข้างมากค่ะเจ็ดต่อสอง
เห็นว่าคำร้องที่ขอให้ศาลวินิจฉัยว่ากกตจะคำนวณหาจำนวนสสบัญชีรายชื่อตามกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปดได้หรือไม่
และจะชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด หรือไม่
ซึ่งศาลท่านบอกว่าข้อเท็จจริงยังไม่ปรากฏว่ากกต.ได้ใช้อำนาจหน้าที่และอำนาจตามที่รัฐธรรมนูญและกฎหมายกำหนด
จึงถือไม่ได้ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของกกตเกิดขึ้น
คำร้องนี้จึงไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามรัฐธรรมนูญที่ศาลจะรับไว้พิจารณาได้
ก็คือต้องกลับไปเป็นหน้าที่ของกรกต คือถ้า
กตบอกไว้คือจะมีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
กรกตใช้สูตรนี้ในการคำนวณบัญชีรายชื่อ แล้วมีคนฟ้อง
ว่าใช้สูตรนี้ไม่ถูกต้องเป็นอีกสูตรนึงตรงนี้แหละถึงจะมี
วินิจฉัยได้ว่าเออตกลงสิ่งที่กรกตบอกว่าใช้หลักกฎหมายข้อนั้นข้อนี้ในการคำนวณสสบัญชีรายชื่อถูกหรือไม่ถูกอย่างไร
ก็คือง่ายเลยกรกตยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็ส่งเรื่องไปสาร
ก็บอกว่าไม่ใช่หน้าที่ศาลก็ต้องเป็นหน้าที่ของกรกตนั่นแหละ
ก็ไปคิดก่อนแหละนะ มีคนฟ้องค่อยว่ากันนะครับ ใช่
ขณะที่การพิจารณาเรื่องของผู้สมัครสอสอที่เลือกตั้งกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
วันนี้กรกตให้ใบส้มหนึ่งใบนะครับกับนายสุรพลเกียรติชัยยากร
ผู้สมัครสอสอเขตแปดจังหวัดเชียงใหม่ของพรรคเพื่อไทย
นี่ใบส้มใบแรกเลยนะเนี่ยนะโดยนายสุรพลบอกว่ากรกตแจกใบส้มให้ตัวเอง
เพราะมีเหตุสงสัยว่าไปทำผิดกรณีให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์แก่ชุมชน
เพื่อจูงใจให้ลงคะแนน โดยก่อนหน้านี้ก็เคยชี้แจงกับกกตจังหวัดเชียงใหม่ไปแล้ว
ว่าคำร้องที่ถูกร้องมาเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องเพราะว่าเป็นเรื่องของการไปทอดผ้าป่า
แต่ว่าถูกร้องว่าเข้าข่ายว่าสัญญาว่าจะให้แต่ความจริงแล้วตัวเองไปถวายปัจจัยให้กับพระรูปหนึ่งสองพันบาท
ในนามส่วนตัวไม่เข้าข่ายสัญญาว่าจะให้แล้วพระนั้นเป็นพระสงฆ์ก็ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง
ไมกรกตถึงให้ใบส้มแล้วก็ตั้งเป้ามาที่ตัวเองและพักการเมืองต้นสังกัดนะครับ
กรกตยังมีมติสั่งให้เลือกตั้งใหม่ในเขตเลือกตั้งนี้ด้วยนะครับ
เพราะว่าเขตแปดเชียงใหม่เนี่ยนายสุรพลที่ถูกใบส้มได้คะแนนอันดับที่หนึ่ง
ค่ะถ้าได้อันดับหนึ่งโดนใบส้มก็ต้องเลือกใหม่
แต่ถ้าเกิดแพ้ในเขตนั้นก็แค่คะแนนตรงนั้นเนี่ยไม่เอาไปคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อ
เลือกตั้งใหม่ก็นายสุรพลก็จะหมดสิทธิ์ลง
เพราะว่าถูกเพิกถอนสิทธิ์รับเลือกตั้งชั่วคราวหนึ่งปีด้วย

ทีนี้ค่ะกรณีของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะกลับเมืองไทยช่วงค่ำวันพรุ่งนี้นะคะ

นายวรวุฒิบุตรมาศทีมทนายความของพรรคอนาคตใหม่บอกว่า
ทางกรกตส่งหนังสือแจ้งข้อหากรณีที่บอกว่า
นายธนทรขาดคุณสมบัติการลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยค่ะ

ส่งไปช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ด โมงวันนี้
ฉบับไปที่บ้านฉบับหนึ่งไปที่ทำการพักฉบับหนึ่ง
ก็เดี๋ยวถ้านายธนทรกลับมาถึงเมืองไทย

เพื่อพิจารณาการชี้แจงแนวทางแก้ข้อกล่าวหาภายในเจ็ดวัน
ซึ่งก็จะครบกำหนดหนึ่งพฤษภาคมนี้นะคะ

การถือครองหุ้นในกิจการด้านสื่อที่เป็นคุณสมบัติต้องห้าม

เชื่อได้ว่ามีการโอนหุ้นไม่ทันวันสมัคร

เรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรีหัวหน้าคณะคอสช.
ซึ่งเป็นคันดิเดตนายกของพักพลังประชารัฐ
ยืนยันว่าคอสชไม่เกี่ยวข้องกับมติกรกต.
แจ้งข้อกล่าวหากับนายธนทร

เพื่อสกัดนักการเมืองดาวรุ่ง
พลเอกประยุทธ์บอกว่าเคยบอกไปตั้งนานแล้วว่า

ฟังในสิ่งที่ตัวเองพูดบ้าง อะไรสกัดดาวรุ่งดาวเรื่องอันนี้ผมถือว่าอยากจะบอกเป็นครั้งที่ร้อยแล้วว่าคสชไม่เกี่ยวข้องนะครับเป็นเรื่องของกฎหมายเลือกตั้ง เป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญนะทุกอย่างก็เป็นดุลยพินิจของกกต นะครับแล้วก็หลายอย่าง
เข้าสู่กระบวนการศาลนะซึ่งผมก็ยุ่งเกี่ยวไม่ได้อยู่แล้วทั้งหมดนะครับ ผมเคยบอกมาตั้งนานแล้ว มันจะไปสั่งอะไรใครเขาไม่ได้หรอกนะครับ วันนี้ถ้าจะไปสู่สู่การเดินหน้าตามรัฐธรรมนูญ การมีรัฐบาลการมีต่างๆด้วยความสงบสุขสันติ

ต้องช่วยผมบ้างในการทำให้เมืองสงบสุข
เรายิ่งยิ่งทะเลาะกันมากเท่าไหร่

สิ่งเหล่านี้มันก็ออกไปต่างประเทศนอกประเทศทั้งหมดนั่นแหละ
ส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ก็บอกว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
เชื่อว่าบ้านเมืองจะไม่วุ่นวายไม่มีการปลุกม็อบนะคะ
เรื่องของนายธนทรก็ว่ากันไปตามกฎหมาย
แต่วันนี้ค่ะพลเอกประวิทย์ตอบคำถามสื่อมวลชน
หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
ผลเอกประวิทย์เนี่ยโอ้โหรวยระดับเศรษฐีของทวีปเอเชีย

ถามว่าแล้วทรัพย์สินในต่างประเทศมีไหม
แล้วก็มีจังหวะที่ตอบคำถามแบบหน้าตาขึงขัง

พลเอกประวิทย์ตบผู้สื่อข่าว

เดี๋ยวไปดูบางช่วงบางตอนกันหน่อยนะคะ
สอบได้เลยก็มันอยู่ในอยู่ในแค่ปปช ก็เราก็เราก็แจ้งปปชไปหมดแล้ว อยู่ในอยู่อยู่ที่ปปช ก็จะไป ก็คือทรัพย์สินของท่านก็คือ
มีอะไรอีกอะ ไม่มีในต่างประเทศอะไรไม่มี ไม่หมายถึงว่าในเว็บไซต์เนี้ยเขาพยายาม โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่เว็บไซต์เว็บไซต์ อืมได้ยินเสียงตึ้งตอนสุดท้ายไหมคะ
แล้วคนที่ถามคำถามก็คือคุณวาสนานาน่วม
ผู้สื่อข่าวสายทหารที่ก็ตามพลเอกประวิทย

อ้างว่าพลเอกประวิทย์เนี่ยมีทรัพย์สิน
หมื่นกว่าล้านแต่ว่าอยู่ที่ต่างประเทศ อยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็รวยติดโอ้โหอันดับอะไรแบบนี้ไง
นะคะก็พูดถึงประเด็นที่อาการของพลเอกประวิทย์ ที่กัดฟันเดินมาหา
นักข่าวหรือว่าโอ๊ยเป็นกระแสข่าวขนาดที่ว่าทำร้ายนักข่าวหรือ
เปล่า ใช่ค่ะก็คุณวาสนานานุ่วมยืนยันว่าเป็น ตุ้ยท้องไปทีนึง
หยอกล้อกับผู้สื่อข่าวตามปกตินักข่าวสายทหารก็จะโดนแบบ
เป็นปกติอยู่แล้วนะคะยืนยันว่าไม่มีการตบหน้านักข่าวไม่
การทำร้ายนักข่าวถ้ามีแบบนั้นจริงนักข่าวเองก็ไม่ยอม
เหมือนกันครับยืนยันว่าไม่ได้ปกป้องหรือว่าแก้ตัวแทนนะคะแต่ก็
ยืนยันในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงอะไรแบบนี้ค่ะก็เป็น
นักข่าวที่คุ้นเคยกับท่านอยู่แล้วทำข่าวสายทหารมานานอยู่